คุณผู้ชมค่ะคุณเขมสอนติดภารกิจนะคะ
แต่ว่าแน่นอนข่าวสารทั้งบันเทิงกีฬายังอยู่ครบแน่น
แล้วก็อัดแน่นอย่างเช่นเคยแน่นอนค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพมหานครก่อนนะคะ

ทางเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพมหานครเตรียมที่จะปล่อยตัวอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทย
แล้วก็อดีตสสจังหวัดอุดรธานีนายพร้อมพงศ์นพฤษนะคะ
หลังจากที่ได้รับการพักโทษตามเกณฑ์ค่ะ
คุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รอรายงานสดอยู่ที่เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพมหานครแล้ว

นายพร้อมพงศ์นพฤษและนายเกียรติอุดมเมนะสวัสดิ์
ก็จะได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
หลังถูกจำคุกนานกว่าสิบเดือน
ในข้อหามินประมาทอดีตประธานสารรัฐธรรมนูญค่ะ
ซึ่งบรรยากาศในขณะนี้ก็มีบรรดาแกนนำพักเพื่อไทย
รวมไปถึงครอบครัวเดินทางมารอรับแล้วค่ะ

ก่อนการปล่อยตัวนายพร้อมพงศ์นพฤษอดีตโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
และนายเกียรติอุดมเมนสวัสดิ์อดีตสสอุดรธานีพักเพื่อไทย
หลังได้รับการพักโทษตามหลักเกณฑ์พักการลงโทษของนักโทษชั้นดี
คือได้รับการพักโทษหนึ่งในห้าของโทษที่เหลือ
มีบรรดาแก่นำพักเพื่อไทยอดีตสสและสมาชิกพัก
เช่นนายภัยจิตศรีวรคาร นายประยุทธ์สิริพานิช นายแพทย์เชิดชัยตันติสิริน นายวันมูฮัมหมัดนอมทา นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ครอบครัวของนายพร้อมพงศ์และนายเกียรติอุดมมารอรับ
ทางนี้นะคะตามกำหนดการนายพร้อมพงษ์และนายเกียรติอุดมจะได้รับการปล่อยตัวในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
สำหรับนายพร้อมพงษ์และนายเกียรติอุดมนะคะถูกศาลฎีกาจำคุกหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญา
หลังร่วมกันให้ข่าวในทำนองว่านายวสันต์ให้ตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์เข้าพบเป็นการส่วนตัว
ระหว่างที่มีการพิจารณาคดียุบพักประชาธิปัตย์
และกล่าวหาว่าพฤติประพฤติตัวไม่เหมาะสมไม่น่าเชื่อถือ
ขัดต่อจริยธรรมของตุลาการขาดความยุติธรรมขาดความเป็นกลางและอื่น
ซึ่งทำให้เสียชื่อเสียงและดูถูกเกลียดชัง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้า
โดยปัจจุบันทั้งสองคนนะคะจำคุกมาแล้วเก้าเดือนสิบวัน
ซึ่งโทษจริงจะต้องพ้นโทษเดือนกรกฎาคมนี้
ดังนั้นจึงได้ออกจากเรือนจำเร็วกว่ากำหนดสองเดือน
โดยเป็นการพักโทษธรรมดาไม่ใช่กรณีพิเศษค่ะ

จะต้องมารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติทุกเดือนนะคะ

รพิบาลเรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ

แต่ว่าช่วงปล่อยตัวประมาณแปดโมงครึ่ง

ก็สามารถเข้าไปชมบรรยากาศในการปล่อยตัวได้ด้วยเหมือนกันค่ะ